วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์นะครับเราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์
ดรปริญญาเทวานรุมิตกุลนะฮะอาจารย์จากทางคณะนิติศาสตร์ของมธรรมศาสตร์นะครับ

เดี๋ยวจะถามกัน โอ้นี่เป็นเกียรติเหมือนกันนะฮะผมไม่ได้มา ไทยรัฐทีวีนานมากแล้วดีใจที่ได้มา
คือเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องของการโหวตคู่ขนานของภาคประชาชนด้วย
นี่สอสอในสภาทางฝ่ายค้านเนี่ยคุณสุทินคลังแสงบอกว่า
มีผลโหวตคู่ขนานของภาคประชาชนออกมาแล้วนะ
ความจริงแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าจะโหวตแบบไหนอะไรยังไงนะครับ

แต่ประเด็นคือว่าประเด็นคืออย่างนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้น
ตอนนั้นเข้าใจว่าตัวเลขเพิ่งจะหกหมื่นกว่า
ก็มีตัวเลขออกมาจริงๆเนี่ยผลเราไม่เปิดเผย
จนกว่าการโหวตของสสจะเสร็จสิ้น

คือประชาชนทุกคนก็มีสิทธิ์เหมือนสอสอนี่แหละนะครับ
ว่าจะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ

เสียงประชาชนที่ทุกฝ่ายควรต้องรับฟัง

คิดว่าถึงเวลาแล้วในการลงมติของสสในวันพรุ่งนี้เนี่ย
เขาจะฟังเนื้อหาข้อมูลในการอภิปรายกันไหม

เอาที่ข่าวก่อนจะเข้าที่เรามาคุยกันเนี่ย

ตกลงการแจกกล้วยเป็นเรื่องจริงใช่ไหม

แล้วก็คุณพิเชษก็บอกว่า คนแจกคือพลเอกประวิตร
แต่เขาบอกเรื่องเก่านะอ่าไม่ไม่ไม่ใช่

มันมีข่าวลือเยอะไปหมดบางข่าวบอกไปแลกกับตำหน่งตำแหน่งอะไรเยอะ

ว่าคราวนี้ไม่ได้มีแค่กล้วยคือมีมากกว่ากล้วย
คือมีเรื่องของตำหนงตำแหน่งมีเรื่องของหน้าที่การงานของลูกหลานอะไรต่าง

แต่ทีนี้ในมุมของของภาคการเมืองของไทยเราอย่างนี้

มันมันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงได้หรือว่า
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่การโหวตในวันพรุ่งนี้ ครับ
ประเด็นก็คือว่าถามว่าทำไมถึงต้องเกิดการมา ต่อรองกัน

ตามที่มีการกล่าวหากันในขณะนี้
ก็เพราะว่าแม้ว่าเสียงรัฐบาลความจริงชนะอยู่นะ
ต่อให้กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐแยกตัวออกมาจากรัฐบาล

ร้อยยี่สิบสี่ ยังไงก็ยัง คือยังไง ยังไง

คุณวิเชษเนี่ยคุณคุณภาคภูมินึกดูนะครับ
เสียงของกลุ่มสิบหกเนี่ย
ถ้ามาโหวตแบบเดียวกับฝ่ายค้าน

จาก สองสองสี่ จะกลายเป็น สองสี่ศูนย์
รัฐบาลเหลือแค่สองสามเจ็ดฮะ แล้วกติกากติกาในการโหวต นะครับมติไว้วางใจตนพ้นตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เขาอยู่กับทาง ครับ
คือรัฐมนตรีคนนั้นนะครับจะต้องถูกไม่ไว้วางใจด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสสทั้งหมดเท่าที่มี
ตอนนี้สสมี สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน กึ่งหนึ่งคือ สองร้อยสามสิบแปดจุดห้า ก็แปลว่า สองร้อยสามสิบเก้า ใช่ฮะ
ถ้ากลุ่ม สิบหก มาโหวตแบบเดียวกับฝ่ายค้านนะครับ คนนั้นไปเลยนะ นี่เป็นเหตุผลไงครับ ไปเลยนะ
ว่าทำไมถึงมีการต่อรองกันหนักมากในวันนี้ เพราะว่าความจริงความจริงผมอ่านข่าวเนี่ย นะครับ เขาถึงก็บอกนะ ว่ากลุ่มสิบหกเนี่ยจะไม่วางใจใครบ้างแล้วนะอืมครับ
ผมได้ยินมาสองคนใช่ไหม รัฐมนตรีพมใช่ไหมครับแล้วกับกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ใช่ไหมของพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็ได้ยิน แต่วันนี้
แต่เขาบอกว่าท่านนายกเรียกไปเจรจานะว่าขอให้โหวต
มีข่าวบอกขอให้ครบทุกคน อาจารย์ทีเนี้ยในแง่ของ เออในแง่ของ การอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกหรือว่ารัฐมนตรีเนี่ย ใช่ คำถามสำคัญแล้วเนี่ย
เราไม่สามารถมุ่งหวัง ได้ในเชิงที่เป็นรูปธรรมหรือว่าเฮ้ยเขาทำผิดจริงหรือเปล่า
มีข้อมูลที่ดีหรือเปล่า คนนี้ควรจะไม่ไว้วางใจจริงหรือเปล่าเขาไม่ได้ยึดกันตรงนั้นเหรอ
ความจริงอย่างนี้ฮะผมเล่าให้ฟังว่าเราต้องเข้าใจนะว่าในระบบรัฐสภา นะครับ อืม
รัฐบาลหรือนายกเนี่ยไม่ได้มาจากประชาชนเลือกโดยตรง ประชาชนเลือกสส แล้วสสก็ไปเลือกนายก ครับ อ่า
เพียงแต่คราวนี้มีสวมาเลือกด้วย หลักก็คือระบบรัฐสภาไง อ่า ครับ
ประชาชนเลือกสสแล้วสสก็เลือกนายกดังนั้นสสเขามีหน้าที่นะครับ
เมื่อเลือกไปแล้วก็ต้องติดตาม ตรวจสอบการทำงานของคนที่เลือกไปแทนประชาชนเนี่ย
สมควรไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อหรือไม่
ถ้าพบว่ามีการใช้อำนาจที่ไม่สมควรไว้วางใจก็ต้องลงมติไม่วางใจ
แต่ปัญหาคือรัฐบาลเขาตั้งมาด้วยเสียงที่มากกว่าฝ่ายค้าน
เสียงเขายังไงก็มากกว่าเว้นแต่เกิดการแตกกันขึ้นมา
แต่อย่างนี้ครับผลที่มันเกิดขึ้นมีสี่อย่างครับคุณภาคภูมิ
อย่างแรกคือมันคือเรื่องของคราวหน้า ในการเลือกตั้งคราวหน้า อืม
ซึ่งคราวนี้สำคัญนะเพราะเป็นการเลือกตั้ง
เพราะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้าย

ไม่ช้านาน ครับผมแล้วแล้วมันอยู่ที่ข้อมูลฝ่ายค้านแล้ว ต้นปีหน้าก็มาแล้ว
ว่าฝ่ายค้านนะครับได้มีการอภิปรายคือมันเป็นการกล่าวหานะ
ได้น่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วรัฐมนตรีนะครับได้แก้ข้อกล่าวหาจนได้ดีเพียงใด ครับ
มันคือข้อมูลให้ประชาชนอันนี้คือผลไกลสุดไกลสุดก็ไม่ไกลมากนะ
สอง นะครับหนักขึ้นมาหน่อยมีผลในการปรับครม.ครับ
คือต่อให้ผ่าน แต่จะมีการปรับครม.เกิดขึ้น
เหลืออีกไม่กี่เดือนยังจะปรับอีกเหรอ?
เอ้าถ้าหากไม่ปรับแล้วมันคะแนนออกมาแบบนี้ไม่ปรับไม่ได้
คืออาจจะผ่านนะครับแต่ว่าคะแนนไม่ดี
คือมันอย่างนี้นะคุณภาคภูมิมันจะบางทีมีการต่อรองกัน
ว่าช่วยช่วยโหวตให้ผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ข้อสามคือ จะมีบางคนนะครับ ถูกลงมติไม่ไว้วางใจเลย อ่า ครับ

เป็นไปได้นะมันอยู่ที่การต่อรองดูแลกันในคืนนี้

ใช่ครับแล้วหนักสุดคือท่านนายกอ่า
เกิดมีเสียงไม่วางใจถึงสองร้อยสามสิบเก้าเสียง

แต่ว่ามันมันไม่น่าจะถึงขั้นขั้นอันนี้มั้งไม่น่าถึงอะ

คือเป็นข้อมูลประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า

เขาอภิปรายนะครับพรรค ภูมิใจไทยอืม

จริงถ้าเกิดตั้งใจจะโค่นพลเอกประยุทธ์จริงเนี่ย

แต่การที่เขาเขาไม่วางใจนะครับ

แปลว่าเขาหวังชนะในการเลือกตั้งในสองพรรคนี้

แต่ว่าแต่ว่าผมเชื่อว่าการปรับคอรมอลในบางตำแหน่ง

ภาคประชาชน ที่เราเปิดโหวตกัน ครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่มหาวิทยาลัย

เราเปิดโหวตภาคประชาชน

เรายังไม่ได้เปิดเผยมติใช่ไหมฮะอาจารย์
คือเพื่อไม่ให้มีข้อคอรหา นะครับ
เราจะเปิดผลเนี่ยเราจะปิดผลเนี่ยเปิดว่าหกโมง
วันนี้นะครับจนถึงสิบเอ็ดโมง คือเวลาคู่ขนานกับของสภาในวันพรุ่งนี้เราปิด แต่เรา จะไม่เปิดเผยผลก่อน
จนกว่าที่จะสภาเขาจะลงมติเสร็จ

เฮ้ยเราทำให้เกิด

มุ่งหวังยังไงการเปิดโหวตภาคประชาชนเนี่ย
ประชาชนนะครับเราเป็นเจ้าของอำนาจ อธิปไตยครับ
ที่ผ่านมาเราทำได้แค่เลือกสอสอแล้วสอสอก็ไปลงมติแทนเรา
นี่สสเนี่ยเราอย่างที่เราเห็นเขาก็จะมีการต่อรองมีการเจรจานะครับ
มีการล็อบบี้กันแต่ประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจ
เราสามารถจะโหวตโดยตรงได้ไหม เป็นการทดลองทำครับ อ่า
เพื่อนำไปสู่เสียงของประชาชนที่ยังนิ่งขึ้นในเรื่องต่อไปครับ
ไม่มีผลทางสภาหรอกแต่ตอนนี้เป็นภาคประชา
น่าตื่นเต้นมาก ครับใครไม่โหวตขอเชิญนะครับ ท่านไปร่วมโหวตต่อได้นะฮะ

นี่ฮะคุณเขียนมาสอนอย่างที่อาจารย์บอก